คุณผู้ชมพาไปดูเหตุการณ์ที่สมุทรปราการค่ะ
หนุ่มสุรินวัยยี่สิบเจ็ดทะเลาะกับหนุ่มศรีสะเกษวัย
ด้วยความที่ว่าเมาด้วยกันแล้วเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นบ่อย
เมาแล้วก็พูดจาไม่เข้าหูกันปรากฏว่าถึงขั้นเอามีดปอกผลไม้กระหน่ำแทงเลยนะคะ
บาดเจ็บสาหัสและสุดท้ายเสียชีวิตคนที่ถูกแทงคือหนุ่มศรีสะเกดวัยสามสิบสาม
คือนอนจมกองเลือดอยู่บาดเจ็บสาหัสส่งโรงพยาบาลแล้วก็ไปเสียชีวิตเนี่ยค่ะ
เมื่อเวลาประมาณตีสองนะคะเมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะ
ตำรวจสพบังพลีมูลนิธิร่วมกระตันยูสมุทรปราการไปตรวจสอบ
ผู้ชายถูกแทงบาดเจ็บสาหัสหน้าบ้านหลังหนึ่งในพื้นที่หมู่บ้านที่ตำบลบางพลีใหญ่อำเภอบางพลีสมุทรปราการ
ด้านหน้าจะมีโต๊ะหินอ่อนอยู่
พบร่างของนายพรพิชิตแก้วสมุทรอายุสามสิบสามเป็นชาวศรีสเกต
นอนนิ่งจมกองเลือดอยู่กับพื้นนะคะตามตัวมีแผลถูกแทงหลายจุดนะคะ
ใต้ราวนมเหนือราวนมขวาหน้าท้องซ้ายใต้ลิ้นปี่
แขนข้างซ้ายก็มีอีกสองแผลคือรวมแล้วประมาณหกแผล
บาดเจ็บสาหัสค่ะแล้วก็มีมีดปอกผลไม้ยาวประมาณสี่นิ้ว
เปื้อนเลือดตกอยู่ตอนเจ้าหน้าที่ไปถึงในพรพิชิต
ยังหายใจอยู่แต่หายใจรวยรินมากปฐมพยาบาล
แล้วก็รีบส่งโรงพยาบาลบางพลี แต่สุดท้ายคือเสียชีวิตครับ
คนที่อยู่ในเหตุการณ์ให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเรานะคะ
นายนรเบศอายุสิบเก้าปีบอกว่าก่อนเกิดเหตุ
นายนรเบศนายวีระอายุยี่สิบเจ็ดที่เป็นชาวจังหวัดสุรินทร์
รวมถึงเพื่อนอีกสองคนสี่คนได้อะค่ะ
ล้อมวงดื่มเหล้ากันตั้งแต่ค่ำยันดึก
ตอนดื่มมันก็สนุกแหละนั่งคุยกันสนุกสนาน
เป็นจังหวะเดียวกันกับที่หลานสาวของผู้ก่อเหตุ
ก็คือนายวีระนะคะเดินออกมาจากบ้าน
ผู้ตายพูดจาในลักษณะที่ว่าหลานสาวผู้ก่อเหตุขายบริการหรือเปล่า
แต่อาจจะไม่ได้ใช้คำพูดตรงแบบนี้แต่ทำให้เข้าใจว่าหมายความแบบนี้
ทีนี้ค่ะ ทางฝ่ายผู้ก่อเหตุก็พยายามจะห้ามว่าอย่าพูด
แต่ผู้ตายก็ยังพูดต่อไม่หยุดพูดผู้ก่อเหตุก็เลยโมโห
บวกกับความเมาความมีดปอกผลไม้ที่อยู่ใกล้ๆตรงนั้น
กระโดดเข้าไปกระหน่ำแทงหลายครั้งจนผู้ตายนิ่งไปเลย
ในวีระผู้ก่อเหตุคือเมาอะค่ะเมาหนักมาก
หลังก่อเหตุเขาก็รออยู่ในที่เกิดเหตุไม่ได้หนีไปไหนนะคะ
แล้วก็ยอมรับว่าเป็นคนก่อเหตุจริงแต่เขาก็บอกว่าก็เขาทนไม่ไหว
ที่ผู้ตายมาว่าหลานสาวเขาว่าขายบริการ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
ตำรวจก็คุมตัวในวีระและพยานที่อยู่ในเหตุการณ์
ไปสอบปากคำเพิ่มเติมนะคะที่สพบังพลี
แจ้งข้อหาในวีระทำร้ายร่างกายผู้อื่น
เป็นเหตุให้เสียชีวิตแล้วก็ดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายค่ะ
ครับ เช้าวันนี้เราส่งคุณวีรยุทธ์ปราณีทีมข่าวของเรา

เมื่อเช้าเนี่ยตำรวจนำตัวนายวีระไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ก็คือที่โต๊ะกินข้าวหน้าบ้านหลังที่เกิดเหตุนะคะ

ทีมข่าวก็เลยคุยกับเพื่อนบ้านนะคะชื่อป้อม
เป็นเจ้าของร้านเบียร์วุ้นที่ผู้ตายวิ่งมาตายตรงโต๊ะม้าหินอ่อนหน้าร้าน
ป้อมบอกว่าผู้ตายทำงานขายเครื่องใช้ไฟฟ้าในห้าง
งานก็จะดื่มเบียร์หน้าร้านเธอเป็นประจำ
แล้วก็ตัวผู้ก่อเหตุจริงก็รู้จักกันผ่านวงเล่ากับผู้ตาย
ปรากฏว่าเหมือนกับว่าพอดื่มเหล้าแล้วพอพูดจาอะไรไม่เข้าหูมันก็เกิดเรื่องแบบนี้ค่ะ ทำไมไปตีเขาล่ะ
ก็ตีเห็นบุ้ยบอกว่าตีผมเจ๊พี่พรตีผมผมก็เลยโมโหผมบอกให้หยุดพูด บอกให้หยุดพูดไม่ต้องพูดแล้วประมาณว่าแซวน้องน้องคนเมื่อกี้นะ ว่า เออสวยอย่างนี้รับงานไหมอะไรเงี้ยพูดไปประมาณอย่างนี้นะประมาณเนี่ยเขาก็สักเขาเป็นน้าเนาะเขาก็บอกทำไมมาดูถูกกันแบบนี้ถึงเขาจะเป็นแม่ม่ายเขาก็ไม่ได้มาต้องอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ป้อมก็พูดประมาณว่าตัวนายพรพิชิตผู้ตายเนี่ยเวลาเมาก็ชอบพูดจาอะไรไม่ค่อยดี
ก็เหมือนกับเมาแล้วก็พูดไปเรื่อยอะไรแบบนี้แล้วมันไม่เข้าหู
ทีมข่าวก็เลยคุยกับหลานสาวของนายวีระผู้ก่อเหตุนะคะ
ขอเรียกเธอเป็นนามสมมุติว่านางเสาเอก็แล้วกันเธออายุยี่สิบ
บอกว่าเหตุการณ์เมื่อวานนี้มันไม่ใช่ครั้งแรกที่เธอถูกนายพรพิชิตพูดจาคุกคามทางเพศ
คือเกือบทุกวันที่นายพรพิชิตมานั่งดื่มเบียร์ที่ร้านข้างก็ชอบตะโกนแซว
พูดจาแทะลมในเชิงทางเพศแต่เธอก็ไม่สนใจ
แต่เมื่อคืนนี้สินายพรพิชิตมาร่วมดื่มกับนายวีระน้าของเธอ

ประมาณเนี้ย เธอก็ได้ยินนะได้ยินที่นายพรพิชิตคุยกับน้าพอนายพรพิชิตพูดจบเนี่ยนะก็เหมือนกับ ไม่ได้มองหน้าแต่มองอกอะไรประมาณอย่างเงี้ยพูดประโยคแบบนี้ต่ออีก โอ้โหมันเลยเป็นเรื่องไงคะ แรงสุดที่เราเคยได้ยินเขาชอบแซวหรือว่าชอบลุกลามอะไรยังไงบ้างครับ
แบบไม่เคยมองหน้าเลยนะมองแต่นมเลยนะอะไรประมาณนี้ค่ะ
เขาพูดแบบนี้เลย ซึ่งเราได้ยิน ค่ะ ค่ะไม่ใช่แค่หนูนะคะ
คนอื่นที่ไม่ใช่ครอบครัวหนูก็ได้ยินค่ะ
รับงานไหมคือพี่เข้าใจคำว่ารับงานใช่ไหมหนู
ตัวหนูเองหนูก็คิดว่ารับงานนี่คือ ซื้อบริการอะไรอย่างนี้หรือเปล่าคะ
หนูก็ไม่แน่ใจนะคะค่ะเขาก็พูดประมาณนั้นนะคะ
ว่ารับงานไหมทรงเหมือนคนรับงานนะอะไรอย่างเงี้ย

แล้วเขาหมายความว่าตัวเขาเองจะซื้อ
ใช่ น่าจะน่าจะนะคะหนูก็ไม่แน่ใจ

เจ้าหน้าที่ส่งชนะสูตรที่นิติเวชโรงพยาบาลรามาธิบดีจักรีนรึบดิน

แล้วก็จะนำไปประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านเกิดในจังหวัดศรีสะเกษค่ะ
แต่อีกมุมหนึ่งก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับผู้ตายเขาด้วยนะฮะ
เพราะเขาไม่มีสิทธิ์จะมาชี้แจงอะไรแล้วนะครับ